ก็เป็นเวลาที่ปกติคนเดินทางน้อยอยู่แล้วอะค่ะอาจารย์

สถานการณ์ของโรคโรคโรคโควิดเนี่ย
มันกำลังขยายตัวไปอยู่ ตามตามหัวเมืองละ

โดยเฉพาะยิ่งจังหวัดจังหวัดท่องเที่ยวนะฮะ
เช่นตอนนี้ที่มีปัญหามาก
ก็คือภูเก็ตเชียงใหม่นะฮะซึ่ง อันนี้ก็ก็เป็นจุด
หนึ่งนะที่เขาคงจะมีการประเมินแล้วนะฮะ ว่าไอ้ช่อง
โหวเนี่ยตรงนี้มันยังมีอะไรอีกบ้างนะครับ จริง
แล้วเนี่ยผมคิดว่าทาง หลายท่านก็เรียกร้องว่า
ทำไมไม่ตั้งแต่แรกเลยนะเอาตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วแล้วอย่างเงี้ยนะครับทำไม
แต่อย่างแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการประเมินของภาครัฐบาลเนี่ย
เขาคงต้องยืนอยู่บนพื้นฐานว่าต่อสู้กับโรคยังไง
จากระยะจากชั่วโมงเนี่ยนะคะ
คือสี่ทุ่มถึงตีสี่คือถ้าเอามาบังคับใช้ตามข่าวที่ออกมาแล้วเนี่ย
มันน่าจะช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อจาก
จากลักษณะการใช้ชีวิตของคนกลุ่มไหนเหรอคะ
ถ้าเราดูดีนะฮะสี่ทุ่มถึงตีสี่เนี่ย

กลุ่มหนึ่งฮะไม่ใช่คนกลุ่มหนึ่งซึ่งกำลังจะเริ่มออกไป สังสรรค์
แล้วก็ตีตีสี่ก็เป็นช่วงเวลาที่กินข้าวต้มแล้วจะกลับบ้านนอน
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตรงนี้เป็นคือช่องโหว
ซึ่งผมคิดว่า ทางภาครัฐเขาก็มองเห็นอยู่แล้ว
แล้วเราก็มองเห็นมานานพอสมควรแล้วก็ในในช่วงประมาณ สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ก็มีกลุ่มซึ่งเกิดขึ้นเนื่องจากการไปใช้ชีวิตตอนดึกตอนกลางคืน
อันนี้ไม่ใช่เฉพาะที่ในกรุงเทพเท่านั้นนะ
ตามต่างจังหวัดหัวเมืองหลายเมืองเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน
ฉะนั้นผมคิดว่าเขาคงมองมาแล้วนะว่าจุดนี้เป็นจุดหนึ่งซึ่งน่าจะจัดการนะครับ
ก็เลยใช้วิธีนี้หลายจังหวัดเขาประกาศไปแล้ว นะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจังหวัดก็คืออาจจะรวมรวมทั่วประเทศเลยทีเดียว
เพราะบางจังหวัดเนี่ยบอกตรงว่ายังยังมีปัญหาน้อยเนี่ย
แต่เขาก็เตรียมตัวอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเผื่อขืนไม่ประกาศพร้อมกันเนี่ย
กลุ่ม ที่ยังมีชีวิตตอนกลางคืนตอนช่วงเวลาที่เนี่ยก็ยังจะออกไปใช้ชีวิตอยู่แล้วก็รวมตัวกัน นะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ผมคิดว่าเป็นเป็นเหตุผลหนึ่งนะฮะซึ่งไปไปเกี่ยวข้องกับเหตุผลทางการแพทย์
อาจารย์คะถ้าถ้าฟังจากข้อมูลที่บอกเนี่ยนะคะเท่ากับว่าเอ๊ะแต่จริงอาจารย์คะในช่วง สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโดยส่วนใหญ่มันก็ ไปไปทางเดียวกันหมดนะคะ
คือจำนวนจำนวนของกลุ่มคนในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดหรือโดยเฉพาะในแต่ละหัวเมืองเนี่ยมีคนจำนวนมากที่ ที่ไม่ได้ทำตามประกาศส่วนใหญ่ของแต่ละจังหวัดเหรอคะ
ถึงต้องมีการใช้เคอร์ฟิลล์สี่ทุ่มถึงตีสี่นะคะ มีเยอะเหรอคะ?
คือถ้าเผื่อเราดูจังหวัดที่กำลังเป็นปัญหามากอยู่ตอนตอนนี้เนี่ยนะฮะ มีจังหวัดที่เป็นตัวอย่างอันหนึ่งคือภูเก็ตนะฮะภูเก็ตนี่ก็เป็นคนไข้ที่พุ่งพรวดขึ้นมาเลย
ซึ่ง คนไข้ที่เพิ่งพรวดเนี่ยก็ มองดูคร่าวๆแล้วเนี่ยก็ครึ่งหนึ่งไทยครึ่งหนึ่งฝรั่ง
ก็ยังเกิดขึ้นในแหล่งซึ่งมีมีการท่องมีการท่องเที่ยวอยู่นะฮะเช่นเช่นป่าตองนะฮะอันนี้จะเป็นแหล่งเลยนะครับ
แล้วก็จะทำให้มีคนไข้เกิดขึ้นเยอะค่อนข้างมาก
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้อาจจะเป็นตัว กระตุ้นทำให้มีการใช้ ใช้มาตรการนี้เนี่ย ที่รวดเร็วมากขึ้น
ถ้าเกี่ยวเนื่องกับการออกไปสังสรรค์ในช่วงกลางคืนเนี่ยนะคะ
ส่วนใหญ่แล้วเกิดกับคนไทยหรือหรือนักท่องเที่ยวคะ
ตอนนี้ตอนนี้ถ้ามันเป็นแหล่งแหล่งไปฮะนะครับถ้าแหล่งพูดถึงแหล่งทั่วไปนะฮะ
ทั้งในกรุงเทพเนี่ยยังเป็นคนไทยอยู่ แต่แหล่งแหล่งที่เป็นท่องเที่ยวโดยเฉพาะยิ่งภูเก็ตเนี่ยนะ
ก็เป็นฝรั่งครึ่งหนึ่งแล้วก็คนไทยครึ่งหนึ่งประมาณนั้นครับประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันก็ยังมีกิจกรรมอะไรต่าง
ซึ่ง ก็คงจะมีความสุ่มเสี่ยงที่จะมีการติดเชื้อเพราะว่าเนื่องจากมีการรวมตัวกัน
อาจารย์คะอันนี้เรียนถามในแง่ของการประเมินสถานการณ์นะคะ ถ้า
ถ้ามันยังมีลักษณะแบบนั้นอยู่เนี่ยทำไมไม่ใช้ช่วงเวลาที่คนจะรู้สึกว่านี่คือการส่งสัญญาณที่เข้มงวดขึ้นแล้ว
เช่นสองทุ่มถึงตีห้าหรือสองทุ่มถึงหกโมงอย่างนี้ค่ะอาจารย์
คือเหมือนกับส่งสัญญาณให้ชัดเจนไปเลยว่าเราบีบขนาดนี้แล้ว
เพราะฉะนั้นแปลว่าเรามาถึงสถานการณ์ที่มันเลี่ยงไม่ได้แล้วที่ต้องให้ความร่วมมือนะคะ ครับคืออันอัน
อันนี้คงจะต้องเรียนให้ทราบว่าอันนี้เป็นการตัดสินใจของ ของภาคภาครัฐบาลนะฮะ แต่ ค่ะ ค่ะ
แต่ทางภาคทางทางการแพทย์เนี่ย เรามองดูว่าขณะนี้สถานการณ์เนี่ยของทางการแพทย์เนี่ยไม่ได้เลวร้าย นะครับ
แต่ก็ไม่ได้ดีขึ้นมากนะครับคือมันยังไปเรื่อยของมัน
แต่สิ่งที่ทางการแพทย์ที่ผมไปแนะนำอยู่เรื่อยเลยนะว่าขณะนี้เนี่ยเรามีการแยกห่างทางทางสังคมเนี่ย ประมาณสัก เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แต่ถ้าเกิดเราสามารถที่จะ อัดเข้าไปได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราจะทำเราจะเห็นว่ามีคนไข้ต่างๆเนี่ยจะลดลงได้จากหลักร้อยเนี่ยเป็นหลักหลักสิบได้ นะโดยที่
โดยที่ ถ้าหลักหลักสิบกับหลักร้อยเนี่ยเรารับมือไหว
ทางการแพทย์เนี่ยมีพื้นฐานอะไรต่างที่ยังที่ยังพอรับมือไหวตอนนี้มันก็เริ่มทนแล้วนะครับ
ท่วมท้น เพราะฉะนั้น จะทำยังไงท่านเองคือว่าทำให้ มีการรวมตัวกันมีการรวมกลุ่มกันเนี่ยให้เบาบางลงกว่านี้อีกนะ
ถ้าเราเบาบางลงกว่านี้อีกจำนวนคนไข้ก็จะสามารถที่จะให้มันอยู่แบบนี้หรือลดลงได้
แต่จะต้องเห็นผลต้องรออีกสักอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์นะฮะเราถึงจะเริ่มเห็นผล
อาจารย์ทวีค่ะถ้าถ้าเราพูดถึงสถานการณ์ตอนนี้ที่อาจารย์บอกว่าจริงแล้ว เรียนใช้คำสรุปความว่าเหมือนกับคงที่นะคะ
ในทางการแพทย์ที่หมอมองว่าเนี่ยอย่างนี้เรียกว่าคงที่แต่จริงถ้าดีกว่านี้มันต้องดีกว่าอยู่แล้วนะคะ
คำถามคือว่ามันมีตัวเลขชัดเจนไหมคะอาจารย์ว่าจริงแล้วไม่ควรจะเกินอัตราการเพิ่มของผู้ป่วยใหม่เนี่ย
วันไม่ควรเกินหนึ่งร้อยหนึ่งวันไม่ควรเกินเก้าสิบแปดสิบคือมันมีตัวเลขชัดเจนไหมคะ
ณวันนี้เนี่ยมีอยู่หนึ่ง เจ็ดวันเนี่ยอีกเจ็ดวันข้างหน้ามีอยู่สองหรือณวันนี้มีร้อยเจ็ดวันข้างหน้ามีสองร้อย
เช่นวันนี้มีร้อยอีกสามวันข้างหน้าเนี่ยมีสองร้อยอันเนี้ยอันเนี้ยจะสถานการณ์จะแย่ลง
เพราะฉะนั้นผมอยากจะเอาว่าขณะนี้ที่เราทำงานอยู่เนี่ยนะฮะไอ้จำนวนผู้ผู้ป่วยเนี่ยมันจะเห็นอยู่สองสองพวกนะฮะ
พวกหนึ่งคือยุโรปอเมริกาแล้วแล้วแล้วแล้วอเมริกาใต้กำลังจะตามมานะฮะกำลังจะตามมา ตอนนี้เขากำลังเป็นปัญหาเยอะขึ้น
แล้วอีกกลุ่มหนึ่งคือเอเชียนะเอเชียนี่ก็คือแถวแถวบ้านเราเนี่ย
อาเซียน มีสิงคโปร์มีไทยไต้หวันนะครับ แล้วก็ญี่ปุ่นอะไร
เราเป็นหลักพันทั้งนั้นนะฮะ พวกนั้นเป็นหลักหลายหมื่น